เช้าออกมาเอ้าใครมาทำรถสุดรักแบบนี้
เอาอะไรมาสาดเต็มไปหมดเขียนข้อความหยาบคาย
คำถามคือไปทำให้โกรธเรื่องอะไรทำไมไม่มาคุยกัน

สีทาบ้านอะ นี่ยังที่แบบคือพอ สีทาบ้าน

อกนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีทำละลายกับน้ำมันเนี้ย
เรื่องหนึ่งเลยนะ แต่คุณอันนี้มันก็ต้องทำสีใหม่นะผมว่า

สีน้ำเงินเสียชาวบ้านสีขาว

เห็นเบอร์ภาพไว้ว่ามีข้อความเหมือนเป็นเขียน ด่าไว้ คำหยาบ
ค่อนข้างจะหยาบก็เอาออกไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่แค่นี้ไงยังมีไอ้พวกเศษทรายเศษหินอะไรอยู่ตรงกระจกหน้ารถ

หรือว่าหมั่นไส้หรืออิจฉาคือเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนเหรอกับคนขับรถคันนี้
รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะทะเบียนกรุงเทพเนี่ยไม่รู้ใครมาทำเขาแบบนี้
สาดสีใส่ซุ้มล้อหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยโดนหมดเกือบทั้งคันแล้วครับ
นะกระจกก็ถูกทรายเนี่ยที่อยู่ข้างเนี่ยมาเทกองอยู่
ฝั่งประตูคนขับเองก็มีข้อความเขียนเอาไว้
แล้วก็ไอ้ลมยางของล้อโดนปล่อยที่เห็นล้อมันก็คือยางแบนหมดสี่ล้อเลย
เจ้าของรถคือคุณเขมจิมราอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวประจวบ
เจ้าของรถออกมาตกใจนั่งร้องไห้ร้องห่มใครมาทำกับรถฉันแบบนี้
แจ้งตำรวจตำรวจชะอำมาตรวจสอบ
ที่บริเวณสวนน้ำชัชพีไนท์พลาซ่านะครับในหมู่บ้านชัดพีพลูวิลล่า
ซอยสี่ที่ชะอำเพชรชบุรีก็บอกว่าโอ้โหตอนตอนไปเจอแต่ภาพที่เห็นคือ
สีมันโดนเทใช่ไหมแต่มันมีสีทาบ้านที่เป็นถังอยู่เนี่ย
หลักฐานเต็มไปหมด คือก็คงหยิบเอาอย่างนี้มา
นี่คือเธอไปรับงานนอกสถานที่ จอดรถไว้ตรงนี้ใช่ใช่
พอกลับมาเจอเข่าอ่อนเหมือนกันนะคุณดูสิ ถูกต้องคือห่างจาก
ไปสิบเมตรไปเจอเพลิงพักที่เก็บวัสดุก่อสร้าง
ก็เลยคาดว่าเอ๊ะไอ้ของทาทรงทาสีเนี่ย

พอไปเจอถังสีก็หยิบมาเทแบบนี้เหรอ?

ทีนี้ไปถามคุณหนิงคุณหนิงเนี่ยเป็นเพื่อนของเจ้าของรถผู้เสียหาย
บอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองกับเพื่อนเนี่ย
ที่บอกไปนี่แหละแล้วก็จอดรถตรงนี้ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
จนกระทั่งเสร็จงานตอนเช้าตีห้าเสร็จงานปุ๊บ
ก็เดินออกมาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถกัน
ตอนนั้นเป็นยังรถเป็นไง โอ้โห
สภาพตอนนั้นคือตอนที่เห็นเนี่ยยังไม่มีอะไรพังงะ
ถูกต้องคือตอนตีห้าที่ออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยมันยังปกติอยู่ไงนะฮะ
เสร็จปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็พบว่าอ้าวตอนนั้นรถยังปกติ
แต่ปรากฏว่าพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง
พอออกมาหกโมงครึ่งกำลังจะกลับบ้าน

ต้องมีใครมาทำอะไรกับรถเธอตรงนี้
แล้วมันฟ้าสางแล้วนะคุณช่วงตีห้าหกโมงเนี่ย
เริ่มสว่าง เริ่มสว่างแล้วนะ
แสดงว่าช่วงนั้นมีคนออกมาทำกับรถเธอแบบนี้ ค่ะ
ตกใจงงใครทำอะเพิ่งจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แป๊บเดียวเองอะ

เป็นภูวิลล่าที่เธอเพิ่งจะเคยมารับงานไง
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเนี่ยเอาสายงสายยางเอาน้ำมาลาดล้างสีออกนะฮะ
แล้วก็ให้กู้ภัยมาช่วยเติมลมยางและขับรถกลับไปที่บ้านก่อน
แล้วก็ให้ตำรวจเร่งหาหลักฐาน
น่าจะมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
กำลังติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
เธอก็ยังมั่นใจว่าเธอไม่น่าจะทำให้ใครโกรธถึงขั้นกับ

มารับงานอยู่ดีแต่ว่ามาโดนแบบนี้ฮะ
ไม่แต่ถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านภูวิลล่ามันน่าจะมีกล้องติด

แล้วก็น่าจะเห็นได้ว่าใครมาก่อเหตุในช่วงเวลานั้น

ขอให้ได้ตัวเร็วนะจะได้ตามมาชดใช้นะคะ